คุณผู้ชมครับเราจะไปดูเมื่อกี้ผมพูดเล่นนะผมยินดีกับทุกท่าน
เพราะผมหวังว่าสักวันหนึ่งพวกผมสามคนก็จะมีโอกาสแบบท่านบ้าง
รวมพลคนดวงเฮงเชิญชมครับ
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า

ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่ง
งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า

ทันทีที่เสียงนี้ออกอากาศมาไอ้ผลรางวัลเมื่อกี้นะ

ยังได้ยินได้ดังกริ้ง แต่สองคนนี้ครับ สองท่านนี้บ้านเขา
นางขวัญใจแข็งขันอายุสี่สิบเอ็ดปีและนายสมบัติแข็งขันสามีภรรยากันอยู่บ้านเลขที่
หนึ่งสี่สองหมู่สี่ ครับ ผม นี่ยิ้มแฉ่งเลยทาง ขวา
บ้านห้วยผักขะนะครับตำบลเซกาอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬ
สองคนเป็นเศรษฐีในพริบตารางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านบาทจ้า
เสียงเฮจากบึงการดังมาถึงไทยรัฐทีวีอะ ไทยรัฐเข็มหล่นยังดังเลย
เมื่อวานนี้เงียบทั้งสถานีไม่รู้เป็นอะไรกัน ฮะทั้งคู่หยิบ ครับ
ลอตเตอรี่นะครับรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองคู่มาโชว์ที่ป้ายทะเบียนรถหก
ล้อมีความหมายยังไงล่ะนะฮะจอดอยู่ที่บ้านเนี่ยห้าศูนย์เก้าสี่
นางขวัญใจเล่าเลยบอกว่าปกติแต่ละงวดจะซื้อลอตเตอรี่ สองสาม ฉบับเท่านั้นแหละ
งวดนี้ทุ่มทุนสร้างเจ็ดฉบับ แล้วหนึ่งในนั้น โอ้โห
หนึ่งในนั้นเป็นเลขท้ายทะเบียนรถคันนี้ พี่เบิร์ตอยากรู้อะ
มันมีอะไรบ่งบอกหรือว่าชี้นำเลขให้เขาซื้อไหม?
มันมีหลายอย่างเลยดอม เอาสิ่งหนึ่งเลยก่อน
ที่พี่ขวัญใจเนี่ยเขาเชื่อว่าทำไมเขาถึงถูก ครับ อืม

พ่อป่วยก็ดูแลเป็นอย่างดี
นี่แหละความกระตันยูน่าจะส่งผล

กับสามีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับ
เงินรางวัลเบื้องต้นเดี๋ยวจะเอาไปใช้หนี้ก่อนดีพี่
สามแสนบาทโอ้โหพี่ใช้ไปเลยพี่เหลือเยอะ
ส่วนที่เหลือพี่ก็บอกว่าเดี๋ยวค่อยวางแผนกันอีกทีว่าจะใช้อะไร
ไปต่อกันที่บ้านเลขที่๑๖
บ้านสร้างคำหมู่สิบเอ็ดตะบนเชียงหวางอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีครับ
นางอนุสราอำนาจดีอายุสามสิบเจ็ดปี
และนางจูนด่านป้อมแม่ลูกกันนะครับ
นั่งยิ้มจังเลยนะยิ้มนะนะแม่ยิ้มนะ
ทั้งสองคนเนี่ยรับโชคถูกรางวัลที่หนึ่งหนึ่งฉบับรับไปหกล้านบาทหน่อฮะ
แม่ลูกเล่าบอกว่าที่บ้านชอบเสี่ยงโชคอยู่แล้ว
จะซื้อลอตเตอรี่งวดละหกฉบับนะครับ

พ่อค้าขายไข่อ้าวแม่พ่อค้าขายไข่มันเกี่ยวไงอะ
คือเขามาตะเวนขายไข่ในหมู่บ้าน
พ่อค้าไข่บอกว่าถ้าอยากถูกรางวัลซื้อเลยนะ
ห้าเก้าสี่ห้าเก้าสี่ บอกอย่างนี้เลย บอกอย่างนี้เลย
แม่จำไว้แม่จำดวงสมพงษ์
จนสามสิบกรกฎาคมนะครับไปเยี่ยมญาติที่ป่วยที่อำเภอส่องดาว
จังหวัดสกลนครระหว่างทางแวะปั๊มน้ำมัน
ก็เลยซื้อลอตเตอรี่จำได้เพราะใครบอกเลยนะห้าเก้าสี่
ซื้อเลยมันเหลืออยู่ฉบับเดียว

ขอพรที่วัดพระแท่นบ้านแดงนะครับ
หรือว่าวัดหลวงปู่พิบูล
ที่อำเภอพิบูรณรักษ์จังหวัดอุดรธานี

เอาไปทำบุญที่วัดประจำหมู่บ้านแล้วก็ ขอไปฮะ ที่วัดพระแท่นบ้านแดงด้วย
ที่ไปขอพรมาเนี่ยเงินที่เหลือล่ะ ใช้หนี้ดีครับครับ
ใช้หนี้สินแล้วก็จะเป็นทุนการทำนาทำสวนต่อไป
เฮ้ย ไป ไปต่อไปคนต่อไปยังอยู่ที่อุดรธานี
โอ้โหท็อปฟอร์มมาก เดี๋ยวพี่จะจับเครื่องบิน
ก่อนจะออกงวดสิบหกสิงหาคม พี่จะไปซื้อลอตเตอรี่ที่อุดรธานี ค่ะ
แล้วหาพ่อค้าขายไข่ด้วยนะ ไม่ต้องก็ได้
จากประวัตินะคนอุดรถูก รางวัล ที่หนึ่งเยอะจริงๆถูก เยอะใช่
สถิติคือถูกซ้ำบ่อยมาก โอ้นี่อุดรธานี
ดาบตำรวจประชาแข็งแรงดีนามสกุลนะ
ท่านแข็งแรงดีขอให้สุขภาพแข็งแรงดีด้วย
อายุสี่สิบเก้าปีผบหมู่ฝ่ายอำนวยการ

แล้วก็นางรำภัยแข็งแรงดีอายุสี่สิบปีเป็นภรรยา
นำลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หนึ่งฉบับ
มาลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานที่สภ.เมืองอุดรธานีครับ
ดาบตำรวจประชาเนี่ยท่านเล่าบอกว่า ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
เขากับภรรยาเนี่ยขับรถไปซื้อลูกหมูนะที่อำเภอกุจจับ
ที่อุดรนั่นแหละเอามาเลี้ยงสิบตัว
ระหว่างเอาหมูขึ้นรถพ่อค้าขายลอตเตอรี่มา
ขี่รถจักรยานยนต์มานะครับมาเร่ขาย
แล้วมาร้องช่วยซื้อหน่อยช่วยซื้อลอตเตอรี่
ภรรยาก็ช่วยซื้อมาสองฉบับ
เป็นเลขท้ายที่ลงท้ายด้วยห้าเก้าสี่กับเจ็ดเก้า
ซึ่งจริงแล้วเนี่ยภรรยาชอบเลขเก้าห้า
เพราะฝันเห็นติดต่อกันมาสองงวดแล้ว
แต่ในแผงไม่มีไงพ่อค้าก็หยิบให้

พอพ่อค้าขยันขยอเลขนั้นเลขนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่ตรงใจ ไม่ตรงใจเดี๋ยวเลขเคลื่อนแบบปุ้ยอะ
เป็นไงล่ะโชคเคลื่อนไปหาคนอื่นเลย

แต่นี่หยิบเก้าสี่ให้สองฉบับเอาปั๊บเลย

โอ้โหเทวดาให้ลาบก้อนใหญ่เธอว่างั้น
ส่วนเงินหกล้านเอาไปใช้หนี้ดีฮะ

แล้วก็จะไปขยายธุรกิจโรงเลื่อย

แล้วก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาลูกสองคน

พี่ประชาบอกเลยนะได้ลาบก้อนใหญ่

นะครับขอเป็นก้อยมะนาวดีกว่า

อะถามว่าคนดวงเฮงจบหรือยัง
เราดีใจกับคนไทยทั้งประเทศ

ที่ได้ที่โดนสำหรับงวดนี้นะ
ตอนนี้หากินยากลำบากถ้าเกิดว่าโชคดีแบบนี้

พาไปเที่ยวโรงพักนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนี่ใครคะ
พี่สถาพรศิลาวงอายุห้าสิบสี่ปีพี่เสื้อเขียวอะค่ะ

สนิทกันเหรอถามเขาหรือยังเขาอยากสนิทกับดอมไหม

เออนะคะเห็นไหมคะ

หลังจากที่สิ้นเสียงประโยคนี้เท่านั้นแหละค่ะ

กลายเป็นว่าพี่สถาพรเป็นเศรษฐีป้ายแดงของหมู่บ้าน
สะพานหินที่นาดีปราจีนบุรีเลยนะคะ
แล้วนี่ค่ะพอเฮเสร็จปุ๊บรีบมาโรงพักเลย
เอาลอตเตอรี่ เนี่ยมาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานว่านี่ของผมนะ Có

พี่ถาเดี๋ยวผมไปหานะพี่ถาพรนะ
ค่ะไปถามแกหน่อยไหมว่าเอาเลขมาจากไหน
เลขนี้ท่านได้แต่ใดมาน้องก็อยากได้อยากโดนเหมือนกัน
แต่น้องก็ไม่ได้ไม่โดนเหมือนพี่นะคะ
มีคนในหมู่บ้านเป็นผู้เท่าผู้แก่เสียชีวิตอายุเก้าสิบสี่ปี
เขาว่ากันว่าถ้าเกิดว่าเอาเลขของผู้ตายเนี่ยไปซื้อจะนำโชคพี่สถาพรก็

เพราะฉะนั้นอย่าทำตามพี่เบิร์ตนะคุณผู้ชมนะคะ
ทีนี้ถามว่าหกล้านเนี่ยเอาไปทำอะไรแน่นอนนะคะว่า
แกบอกว่าจะเอาไว้ใช้จ่ายในครอบครัว
แล้วก็ดีใจสุดเลยนี่น่าดีใจของพี่สถาพรนะคะ
นี่ก็ยิ้มแล้วค่ะยิ้มแล้วค่ะนะคะพาไปดูพอชดคนต่อไป
ผู้โชคดีคนต่อไป ที่สิงห์บุรี ค่ะนี่ร้านยาง ที่ไหนที่ไหน ครับ เออ
ร้านสุนีการยางเลขที่เก้าสิบสี่ทับสิบเก้าเห็นหรือยัง เก้าสิบสี่
เก้าสิบสี่ทับสิบเก้านี่บ้านเลขที่ของคุณสุนีเที่ยงธรรมนะครับ
อำเภอเมืองสิงห์บุรีเป็นอีกหนึ่งคนที่ดวงดีนะคะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งหนึ่งใบ คือคุณสุนีเล่าบอกว่าปกติแล้วก็ ครับ
ซื้อลอตเตอรี่งวดละสักสี่ห้าใบไม่เยอะหรอกนะคะ
ก็ซื้อเลขที่เกี่ยวกับเลขที่รถเลขที่บ้าน
ซื้อแบบนี้มาตลอด ห้า ปีแล้วนะคะ
แต่งวดนี้ซื้อไปเจ็ดใบแน่
แม่ค้าประจำที่ซื้อกันมาส่งให้ถึงบ้านเลยนะคะ
เนี่ยพอสิ้นเสียงการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคมเท่านั้นแหละค่ะ
เฮยกบ้านเลยได้ไปหกล้านหน่อเลยนะคะ

จะใช้ดูแลครอบครัวซึ่งคุณสุนีบอกว่า
มีลูกป่วยที่เป็นออทิสติกสองคน
เอาไว้ใช้ดูแลลูก นะคะยินดีด้วยค่ะยินดีด้วยนะคะ คนที่เดินมา
พาไปดูพอชดคนที่สาม ผู้โชคดี
ขอบคุณค่ะที่แปลให้นะคะเมืองนี้ไม่สิ้นคนดี
สุราธานีแปลว่าเมืองของคนดี

ผู้โชคดีคนถัดไป คุณบุญรอดสุขพร
นี่ค่ะท่านอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีแล้วนะคะ

ดอมมึงผูกญาติไม่อายเลยนะ
นี่ค่ะเป็นชาวบ้านในพื้นที่หมู่หกตำบลเสม็ดอำเภอชายาจังหวัดสุราชธานีนะคะ
แล้วป้าเขียดเนี่ยเป็นเจ้าของสูตรลอดช่องเจ้าดังในอำเภอชายาด้วยนะคะ
อร่อยอร่อยโอ้ไปกินประจำ ปลาเขียด คุณผู้ชมครับผมเกลียดไอ้สองคนนี้จังเลยฮะ
ป้าเขียดพี่อึ่งยังอยู่ป่ะพี่อึ่งยังอยู่ป่ะ เอาไม่มีเหรอ อ๋อครับ คนละคน ไม่ใช่ อันนั้นสัตว์แล้วค่ะเออ
ทีนี้ป้าถูกได้ไปหกล้านบาทถามว่าป้าป้าจะเอาไปทำอะไรล่ะคะ
ป้าบอกว่าเออเดี๋ยวค่อยบอกว่าจะเอาไปทำอะไรเอาที่มาที่ไปของเลขก่อนแม่หนูอยากรู้ไหมลูก
เดี๋ยวป้าจะเล่าเล่าเถอะค่ะป้าอยากรู้ว่าทำไมป้าถึงดวงดีได้
ไม่รู้ในใจว่าตอนนั้นจะซื้อเลขอะไรหันไปหันมาหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังเหลือไปเห็น
เห็นอะไร ป้ายทะเบียนรถของป้าป้ายทะเบียนรถของหลานที่พาไปซื้อ
แล้วเก้าสี่ในแผงเหลือใบเดียวป้าบอกอะไหนก็ไหนแล้วเอามาให้หมดเลย
ก็เหลือใบเดียวอะป้าเออนั่นแหละค่ะก็เลยเอามาก็ถูกหนึ่งใบเก้า เก้าสี่
นั่นแหละค่ะถูกหกล้านบาทนะฮะป้าบอกว่าตอนรางวัลออกนั้นนั่งลุ้น
ใจคอไม่ดีเลยพอรู้ถูกรางวัลเนี่ยทุกคนก็ดีใจเฮกันเลยนะคะ
สุราธานีป้าเขียดลอดช่องป้าถูกไปแล้วอีกหนึ่งคนค่ะ
ที่เวียงสะเวียงสะสุราชนะคะก็มีอีกหนึ่งคนนี่ค่ะ
ไปที่โรงพักเลยคุณประเสริฐสริงคารอายุห้าสิบสามปีนะคะ
เอาลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพเวียงสะ
ก่อนที่จะกลับไปฉลองที่บ้านพี่เอาให้ชัวร์นะว่า
นั่นคืองวดประจำวันที่หนึ่งสิงหาคม ที่กลับไปแล้วนี่คือฉลองนี่ฉลองเกอร์เลยนะอืม
เดี๋ยวผิดงวดขึ้นมานะ ครับ แต่แซวเล่นถูกแหละถูกงวด ค่ะ
คุณผู้ชมผมจดไว้หมดแล้วนะพี่สถาพรปาจีนนะ
เดี๋ยวผมไปเยือนเลย ครับ อ่า ถามเขาก่อนว่าเขาอยากให้ไปไหม ถามผ่านหน้าจอเลย
แต่พี่เบิร์ดพี่ปุ้ยเนี่ยที่เล่ามาเป็นคารวาสหมดเลย ค่ะ

โอ้โห เมื่อสักครู่พี่ปุ้ยบอกว่าถ้าซื้อเลขที่เกี่ยวข้องกับคนตายจะให้โชคใช่ไหม ใช่

พระรูปนี้เห็นบอกว่าได้เลขมาจากหลวงน้าที่มรณภาพไปแล้ว
เดี๋ยวคารวาสเขาถูกรางวัลที่หนึ่งกันหมดท่านถูกรางวัลที่เท่าไหร่

นี่คือพระใหม่ยานวิโรอายุ สี่สิบหก ปี เป็นพระลูกวัดวัดบ้านบัลลังก์ครับที่บุรีรัมย์
ก็นำสลากกินแบ่งรัฐบาลถูกรางวัลที่หนึ่งสิไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานนี่เงินหกล้านบาทครับ

ทีมข่าวถามพระใหม่ถึงที่มาที่ไป ของการถูกรางวัลที่หนึ่งครั้งนี้เนี่ย ค่ะ
พระใหม่บอกอ๋อ ก่อนหน้านี้นะอาตมาฝันเห็นหลวงน้าอายุหกสิบปี
หลวงน้าเนี่ยมรณภาพไปแล้วเมื่อหลายปีก่อน
ในฝันหลวงน้าเดินมาบอกอัตมาบอก ห้าเก้าสี่ซื้อเลยนะเลขนี้

บอกตรงพี่ปุ้ยฮะแล้วก็สั่งด้วยว่าให้พระใหม่ยานวิโรเนี่ยนะ
ถ้าถูกแล้วไปทำบุญด้วยแล้วในฝันหลวงน้าก็เดินจากไป
วันต่อมาครับ วันต่อมาพระใหม่เนี่ยไปซื้อเลย
ลอตเตอรี่จากพ่อค้าเร่ซื้อไว้หนึ่งใบแล้วก็ถูกจริงด้วย
เงินที่ได้จากการถูกรางวัลพระใหม่บอกไม่ได้ไปใช้ส่วนตัวอะไรหรอก
แบ่งเอาไว้ทำกำแพงวัด กำ แพงวัด ยังสร้าง ไม่เสร็จนี่แหละฮะโอ้โ ฮ ดีเยี่ยมเลย
จุดนี้เลยครับจะนำไปสร้างให้เสร็จครับอีกส่วนหนึ่ง
จะเอาไปทำบุญให้หลวงน้านั่นเองหลวงน้าที่มา เข้าฝัน ดี ค่ะ
แต่ทีนี้ครับคุณผู้ชมเรื่องของการที่พระไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ย
น่าจะมีหลายคนสงสัยอยู่ว่าเอ๊ะทำได้หรือเปล่า ซื้อได้หรือเปล่า
คือพระบางรูปเนี่ยเคยบอกว่าเป็นอาบัตินิสักยะปาจิตตี
ตั้งแต่นำเงินไปซื้อเนี่ยอันนี้จริงผิดเลย
เป้าหมายในการบวชครับพี่ปุ้ยพี่เบิร์ดคุณผู้ชมครับ
คือเป้าหมายในการบวชคืออะไร ละกิเลส สงบ สงบ
บรรลุนิพพานใ ช่ไหมฮะแต่เนี้ยพระบางรูปนะบอกว่าโอ้โหผิดตั้งแต่นำเงินไปซื้อแล้ว ค่ะ
แต่ พระพยอมกรยาโนท่านเคยให้ข้อมูลไว้ว่าความผิดพระวินัยเนี่ยไม่มีนะ
ไม่มีเพราะว่าสมัยพุทธการไม่มีลอตเตอรี่ให้ซื้อ ยังไม่มีเลย
ใช่แล้วก็เลยอาจจะเป็นแค่โลกวัชชะโลกติเตียนไปเออแต่สำนักพุทธก็บอกว่า
ไม่ได้มีข้อห้ามตายตัวว่าห้ามซื้อลอตเตอรี่แต่ที่สำนักพุทธย้ำเตือนก็คือ
ห้ามเป็นเจ้าองค์ทรงหวยก็ คือห้ามให้เลข อันนี้ ไม่ได้ ค่ะ อันนี้ไม่ ได้
เป็นคนนะคนดวงเฮงรายนี้ชื่อว่ายายชมชื่น
เพื่อนกันเพื่อนกัน เพื่อนกันนะยายชมชื่นในอายุหกสิบเก้าแล้ว
ถูกรางวัลที่หนึ่งหกล้านครับคนในครอบครัวรวมไปถึงชาวบ้าน
มาร่วมแสดงความดีใจใหญ่เลยนี่ตั้งวงกินข้าวกันแล้ว
บรรยากาศก็ชื่นมื้นเลยครับชื่นมื้นสมชื่อยายชมชื่นเลย

ดอมนั่นมันงวดวันที่หนึ่งสิงหาปีหกสี่นี่ เอ้ยหกห้าหกห้า เรานี่ปุ้ย

ยายบอกยายชอบทำบุญเนี่ยใส่บาทหน้าบ้านประจำเลย
แล้วเมื่อวานนี้หลังใส่บาทเสร็จก็ตั้งจิตอธิษฐานขอเลยนะ
รอบนี้ขอถูกรางวัลใหญ่อยากได้เงินไปทำบุญเหมือนกันนะ
ยายชมชื่นอยากไปสร้างโบสถ์ให้กับวัดประจำหมู่บ้านครับ
ยายก็เลยหาซื้อเลยลอตเตอรี่ชอบใบไหนหยิบใบนั้น
จริงยายแกไม่ได้มีเลขเจาะจงด้วยนะคุณผู้ชมฮะ
แกซื้อมาห้าใบห้าใบเนี่ยเลขไม่ซ้ำกันเลยปรากฏหนึ่งในนั้นถูกรางวัลที่หนึ่งครับ
เงินหกล้านที่ได้นอกจากทำบุญสร้างโบสถ์ก็อาจจะไปใช้จ่ายส่วนตัวด้วยนะฮะ นี่ ค่ะ อ่า